วันนี้ สิบหก กันยายนแน่นอนล่ะ เป็นวันที่จะมีเศรษฐีหน้าใหม่
ไม่รู้ว่านั่งข้างพวกเราหรือเปล่าพี่น้ำแข็งฮะ นี่ได้เลขจากคุณอิงฟ้าไปแล้ว
สีสีชมพูเรียกทรัพย์รับทรัพย์ มั่นใจซะเหลือเกิน
จะรอดูนะสามโมงครึ่งจะเป็นยังไง
แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูพิธีเข้าทรงของคนไทยเชื้อสายเขมรที่จังหวัดสุรินทร์
เขาบอกว่าร่างทรงให้เลขด้วยนะให้เลขด้วยไปดูกันฮะ อ่า
ตำบลสวายอำเภอเมืองสุรินทร์เป็นพิธีเข้าทรงมะมวด
มะมวดแบบนี้ฮะนี่แล้วก็เอาขันมาสั่นแบบนี้
ชาวบ้านเนี่ยไปร่วมกว่าห้าสิบคนเลยนะก็มีการตั้งสารพระภูมิหลังใหม่แทนหลังเก่า
เพราะว่าไอ้หลังเก่าโดนผู้ป่วยจิตเวทบุกเข้ามาทำลายไป

พิธีนี้ชาวเขมรพื้นบ้านในสุรินทร์เขาสืบทอดกันมาแต่โบราณละ
ก็เรียกกันว่ารำผีฟ้าครับคนในชุมชนเนี่ยเชื่อว่าพิธีกรรมนี้จะช่วยรักษาอาการเจ็บป่วย
ปัดเป่าทุกโศกโรคร้าย
แล้วก็เป็นการเชิญเจ้าที่เจ้าทางในหมู่บ้านมาปกปักรักษาลูกหลานด้วย

เขียนใช่ไหมเพราะว่าตอนแรกที่พี่เบิร์ตบอกว่า กลัวตัวเลขอยู่ในขันแล้วพอมันสั่นสั่นสั่นกลัวตัวเลขจะกระเด็นนึกว่าแบบว่า ไม่ได้อยู่ในนั้น
นี่ไงคุณป้าท่านนี้เอามาโชว์แล้ว
นี่คือเลขที่ร่างทรงอาจารย์เตียนเขียนไว้

ลองตามกันดูของพี่เบิร์ตอะไรสี่แปดแปดสี่ อ่า ที่ที่หนึ่งแปด